คุณผู้ชมคะมาดูคดียาเสพติดกันหน่อยค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นของสองสามีภรรยา
ตัวสองสามีพระยาอยู่ในคุก
ถูกจับคดียาเสพติดมาสามเดือนก่อน
แต่บ้านเนี่ยก็กลายเป็นที่พักยาเสพติดค่ะ
ยึดยาไอซ์ยึดเฮโรอีนล็อตใหญ่ร่วม ห้า ล้านบาทนะคะ
ตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารและตำรวจน้ำ
ไปตรวจค้นบ้านของนายวุฒิพงศ์วันนาอายุ ยี่สิบแปด ปี
และนางสาวสุทัศตาแสงหาดอายุ สามสิบหก ปี
สองสามีภรรยาทั้งคู่เนี่ยถูกจับกุมข้อหายาเสพติดเมื่อสามเดือนก่อน
ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำชัยยาค่ะ
ตัวถูกขังอยู่แต่ว่าบ้านเนี่ยกลายเป็นที่พักยาเสพติดนะคะ
จากการตรวจค้นเจอยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมเฮโรอีนสองร้อยเก้าสิบกรัม
ถูกฝังไว้ใต้พื้นดินริมรั้วกำแพงด้านในบ้าน
รวมมูลค่ายาเสพติดรวม ห้า ล้านบาทค่ะ
จากการตรวจยึดยาเสพติดในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลทางการข่าวมานะคะ
ว่าบ้านหลังนี้เป็นที่พักยาเสพติดของผู้ต้องหาทั้งสองคน
แล้วก็ยังคงมียาเสพติดเหลือซุกซ่อนอยู่ก็เลยนำกำลังเข้าตรวจค้นค่ะ
ส่วนตำรวจภูธรเมืองตรังนะครับร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สาม
แถลงข่าวจับกลุ่มนายวรวัตรฉิมแสงอายุ ยี่สิบแปด ปี พร้อมกับพวกอีก สอง คน
รวมทั้งยึดยาบ้าของกลาง แปดหมื่น เม็ดมูลค่าประมาณ แปด ล้านบาทนะครับ
หลังจากสืบทราบว่าทั้งหมดมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โดยพักยาเอาไว้ส่งขายก็เลยนำกำลังไปตรวจค้นภายในบ้านพัก
จนพบยาบ้าดังกล่าว เบื้องต้นนายวรวัฒน์นั้นให้การปฏิเสธ
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับด้านตำรวจเองบอกว่ามีข้อมูลเชิงลึก
ของกลางนั้นถูกลำเลียงมาจากภาคกลางผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นเครือข่ายยาบ้า
รายใหญ่ในจังหวัดตรัง ซึ่งมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับหลายจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่สงขลาค่ะ ตำรวจภูธรภาคเก้าแถลงข่าวจับกุมนายบรรหารหรือบ่าวพงชนะ
และนางกิติยาหรือตูนถิระพรแฟนสาวนะคะ
ของกลางเนี่ยยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เม็ด ยาไอซ์อีกประมาณ ยี่สิบห้า กรัม มูลค่าประมาณ สิบสาม ล้านบาท
แล้วก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งคันด้วย
ผู้ต้องหาสารภาพค่ะว่ายาเสพติดทั้งหมดเนี่ยถูกสั่งมาจากในเฮีย
ไม่รู้ชื่อนามสกุลจริงในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
นายบรรหารมีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้างเคยต้องโทษคดีฆ่าคนตาย
ระหว่างอยู่ในเรือนจำไปเจอไปผัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุเรื่องของยาเสพติดอีกนะคะ
เจ้าที่จะเร่งสืบสวนจับกลุ่มคนที่อยู่ในเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไปค่ะ